คุณผู้ชมดูข่าวนี้โดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้ปกครองปู่ย่าตายายบอกเห็นแล้วรับไม่ได้จริง

ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดุด่าว่ากล่าวแล้วใช้คำพูดหยาบคายกับเด็กที่เขาบอกว่าอายุน่าจะไม่ถึงสองขวบแล้วบอกให้ไปขายถั่วลองดูค่ะ
เราได้ยินเสียงน้องร้องแล้วคือความเป็น

แล้วบอกข้อความไว้แบบนี้บอกผู้หญิงที่นั่งบนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าแม่
หรือเป็นแค่ผู้ปกครองบังคับเด็กเล็กอายุไม่น่าจะเกินสองขวบมาเดินขายถั่ว
ใช้คำพูดหยาบคายมึงกูบ้างและคำอื่นกับเด็กคนนี้
ซึ่งเด็กก็เอาแต่ร้องร้องไม่กล้าเดินกลับไปที่รถเพราะกลัวจะโดนตี
แน่นอนว่าในคลิปคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามีพลเมืองดีเนี่ย
เป็นผู้ชายเขาพยายามเข้าไปพูดคุยและเจรจา
แล้วก็ไปต่อว่าผู้หญิงคนนั้นแหละที่ตะโกนด่าเด็กคือจากการพูดคุย
พลเมืองดีคนนี้ก็ไปถามผู้หญิงคนนี้ว่าเนี่ยใช่ลูกตัวเองหรือเปล่า
มาใช้แรงงานเด็กกันแบบนี้ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าก็พ่อมันไม่มี
ทีนี้พี่ผู้ชายเขาตอบต่อว่าถ้าพ่อไม่มีก็ไปขายอย่างอื่นสิ
พูดกับเด็กดีเด็กโตขึ้นมาทุกวันไม่ใช่มาทำแบบนี้
ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีนะคุณผู้ชมแต่พลเมืองดีเขาดึงท้ายรถเอาไว้
เขาก็คงกลัวว่าเดี๋ยวเด็กอาจจะถูกทำร้ายนี่จังหวะนี้ดึงแล้วดึงแล้ว
กระชากรถไว้ไม่ให้ไปเด็กร้องไห้อยู่ตลอดนะคะ
จะขึ้นอยู่บนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สุดท้ายพี่ผู้ชายคนนั้น
เขาไปอุ้มเด็กลงมาจากรถ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ยื้อกันอีก
แล้วน้องยืนอยู่ข้างพี่พลเมืองดีเกาะพี่เขาแบบร้องไห้ตลอดเลย
ผู้หญิงในคลิปพูดต่อมึงมาไม่มามึงตาย
โอ้โหคำแบบนี้แล้วกลายเป็นไปปะทะคารมกัน
คือขู่เด็กใช่ไหม เรียกให้เด็กมาแล้วก็ใช้มือมึง ใช่
มาเรียกเด็กแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการแย่งตัวเด็กจาก
พลเมืองดีไปก็ดึงเนี่ยดูดิจังหวะเนี้ยดึงกระชาก
อย่างรุนแรงเลยนะคะสุดท้ายพลเมืองดีเขาบอกถ้าดึงกันไป
แบบนี้เดี๋ยวเด็กเจ็บอะก็ต้องปล่อยเด็กนะคะเพจดังบอกแบบนี้
สงสารเด็กหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกองกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
กระทรวงพมไปดูหน่อยนะคะนะคะอยากให้เข้าไปช่วยหน่อยลงพื้นที่
เพราะว่าเขาบอกพี่กัดมาแล้วว่าอยู่ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วเขาบอกว่าถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงเด็กอีกคนที่เป็นลูกของเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
เด็กเห็นเหตุการณ์แบบนี้ตกใจไปหมดเลยทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นบริเวณนั้น
เอาเป็นว่าผู้ใหญ่อย่างเรายังตกใจเลย
ชาวโซเชียลไม่ต้องพูดถึงคอมเมนต์กันแบบโอ้โหกระหน่ำเลยทีเดียวล่ะค่ะ
บอกสงสารเด็กอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบโดยด่วน
เพราะหนึ่งไม่รู้ว่านี่แม่ลูกกันจริงหรือเปล่า
แล้วเด็กวัยนี้ต้องการหลับพักผ่อนวัยกำลังกินกำลังนอน
บังคับลูกอายุถ้าไม่เกินสองขวบจริงออกมาเร่ร่อนกลางดึก
ขายของแบบนี้ได้เหรอหลายคนเห็นใจนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องรบกวนตรวจสอบด้วยนะคะ
ต้องตรวจสอบหน่อยนะฮะนะครับบังคับเด็กมาขายอะไรต่างนานาตรงนี้นะฮะ